ทีนี้มาดูกันต่อประเด็นวันนี้เนี่ยมีหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของการหึงหวงโหดนะคะ
แล้วก็มีเรื่องของเหตุสลดที่เป็นการฆ่ายกครัวห้าศพค่ะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าตอนนี้จับตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ก็ไปจับได้อยู่ที่บริเวณชายแดนจังหวัดระนอง
เตรียมจะขยายผลเขาบอกว่าน่าจะมีผู้ร่วมในการก่อเหตุครั้งนี้มากกว่าหนึ่งคนด้วยค่ะ
โดยนายธีรพลปิ่นอมรหรือว่าปุ๊นะคะซึ่งเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุเอ่อ
ฆ่ายกครัวนะคะ ทั้งยิงภรรยา พ่อตาแม่ยายแล้วก็ญาติภรรยา เสียชีวิตรวม ห้า ศพที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ล่าสุดถูกตำรวจจับกุมได้ที่ตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง
ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนะคะพร้อมด้วยอาวุธปืนอีกหนึ่งกระบอกช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยนายปุ๊เขาสารภาพบอกว่าเป็นคนก่อเหตุฆ่าห้าศพจริง
แต่ยังไม่ได้เปิดเผยถึงสาเหตุการก่อเหตุดังกล่าว
หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีเข้ากรุงเทพค่ะ
ก่อนจะหลบหนีต่อไปที่จังหวัดระนองเพื่อมาหาญาติที่อำเภอกระบุรี
ตอนนี้อยู่ระหว่างคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.พญาแมนในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยบอกว่าได้รับรายงานจากพื้นที่ค่ะว่าทางชุดสืบสวน
ภูทรจังหวัดระนองสืบสวนภูทรอุตรดิษฐ์และทหาร
บุกจับกลุ่มผู้ต้องหาแล้วก็ยึดอาวุธปืนหนึ่งกระบอก
ซึ่งอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเนี่ยคือปืนกระบอกเดียวกับที่ใช้ยิงห้าศพ
หรือไม่ การจับกลุ่มเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะ
ไม่ได้มีรายงานว่าผู้ต้องหาต่อสู้ขัดขืนส่วนสาเหตุตำรวจให้น้ำหนัก
ไปที่ประเด็นชู้สาวความหึงหวงซึ่งทั้งสองก็อยู่กินกันมานาน
กว่าหนึ่งปีแต่มีปากเสียงแล้วก็ใช้ความรุนแรงกันเป็นระยะนะคะ
เพราะว่าตัวผู้ต้องหาเองติดเหล้าและยังใช้ยาเสพติดด้วย
แต่ไม่ยืนยันค่ะว่าผู้เสียชีวิตนั้นตั้งคันหรือไม่
ต้องรอผลตรวจจากแพทย์ก่อน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกอีกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลจับผู้ร่วมขบวนการที่มีไม่ต่ำกว่าหนึ่งคน
เพราะว่ากล้องวงจรปิดในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์จับภาพรถต้องสงสัยได้สองคัน
เป็นรถเก๋งและรถกระบะที่มารับผู้ต้องหาเพื่อหลบหนีจึงมั่นใจว่าน่าจะจับกลุ่มได้นะคะ
พร้อมคนขับอายุ หกสิบสาม ปีที่จังหวัดชุมพร ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับการพาในปุ๊หลบหนีลงพื้นที่ภาคใต้หรือไม่